ไลค์ไอจีดาราหลายคนเนี่ยบอกเลยว่าน้ำจิตน้ำใจเนี่ยส่งกันต่อเนื่อง
บางคนบอกว่าเออใครอยากจะขายของอะไรอินบล็อกมาก็ได้
หรือว่ามาฝากร้านใต้รูปอะไรว่ากันไปดาราเขายินดีช่วยค่ะ
รวมไปถึงพี่หนิงปณิตาค่ะคุณผู้ชมรีวิวอาหารผ่านโซเชียลอยู่ดี
ก็มีคอมเมนต์ลูกช่างแซะ

แซะบอกว่าพี่หนิงนี่นะคะทำไมชอบรีวิวแต่อาหารแพง
แม้ว่าคนที่เขาดูจะมีปัญญาซื้อกิน
เจอแบบนี้แม่นิงก็ยืนงงในดงอาหารเลยค่ะ
บอกกับบันเทิงไทยรัฐนะคะบอกว่าให้ไปดูดีก่อน
อาหารราคาบ้านๆราคาสบายๆเนี่ยพี่หนิงรีวิวให้หมดไม่ใช่ว่าเออเลือกแต่ของแพงระดับภัตตาคารระดับ high-end อะไรอย่างนี้นะคะส่วนบางร้านที่
อาจจะดูแบบเออแพ็คเกจหรูหราก็เป็นร้านของเพื่อนเพื่อนเพื่อนสนิทเขาหรือว่าเพื่อนสามีนะฮะ

ตั้งใจจะช่วยทุกคนทุกร้านจริง

ฉันจะรีวิวแต่ร้านแพงไม่ใช่ค่ะ
ร้านไหนถูกราคาสบายก็ยินดีเลย
แค่นี้สังคมก็เครียดอยู่แล้วแม่หนิงเขาบอกมาแบบนี้ค่ะ
ไม่จริงเลยอะคุณแจ๊ค
ไม่จริงเลยกับการรีวิวของแพงๆถ้า
จะเห็นเลยว่ากะปิ

น้ำพริกของที่แบบ

ทำทำใจแล้ว
เราถือว่าเราเรามีเจตนาที่ดี
แล้วเชื่อไหมว่าพอเวลาเขาขายของได้

มันที่สุดอะมันที่สุดจริง ๆ ค่ะ เอานะ
คุณผู้ชมบางทีอาจจะมีหลายร้านอยู่

หนิงเขาก็ยินดีจะรีวิวให้ฟรีนะคะ